แม่อายุห้าสิบหกปีนะคะแจ้งความกับตำรวจ
บอกว่าคุณตำรวจค่ะลูกดิฉันเนี่ย
มันมาขอเงินจะไปซื้อยาบ้า
พอดิฉันไม่ให้เนี่ยมันเอามีดแทงดิฉันค่ะ
เย็บสองแผลที่ด้านหลังนี่นะคะ
ตำรวจได้ข่าวแบบนั้นรีบลงพื้นที่
ไปจับกลุ่มตัวลูกสาวในขณะที่กำลังคลุ้มคลั่งอยู่เลยนะคะ
ตอนตำรวจไปถึงก็ยืนอยู่ที่หน้าบ้านก่อนนะ
เดี๋ยวจะเห็นลูกสาวคนที่ยังคลุ้มคลั่งอยู่นะคะ

ตำรวจที่คุณผู้ชมเห็นนี่เป็นตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราชค่ะ
ลูกสาวที่แม่แจ้งความให้ไปจับอายุยี่สิบ
แปด ปีตอนที่ไปถึงอยู่ในบ้านเช่าหลังหนึ่งค่ะ
ริมถนนกรแก้วตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ
ลูกสาวใช้อาวุธแทงหลังผู้เป็นแม่ได้รับบาดเจ็บ
และช่วงเมื่อสักครู่นี้เป็นช่วงที่ลูกสาวเนี่ยเสื้อเขียวกำลังเดินขึ้นรถเนี่ยนะ
ชาวบ้านชาวช่องที่เขาอยู่แถวนั้นเนี่ยเขาก็ตะโกนอวยพรไปนะ
คือเขารับไม่ได้แหละกับพฤติกรรมของลูกสาวคนนี้เนี่ยนะคะ
จากการสอบสวนเนี่ยทราบว่าผู้บาดเจ็บ

ลูกสาวติดยาเสพติดรุนแรงค่ะงานการไม่ทำนะคะ

ที่ผ่านมาลูกสาวขโมยเงินไปซื้อยามาเสพบ่อยครั้ง
แต่ถ้าขอแล้วไม่ได้จะดุด่าแม่ทำร้ายแม่ทุบตีแม่
กระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะลูกสาวคลุ้มคลั่งอีกแล้วนะคะ
เพราะว่าขอเงินไปซื้อยาบ้าไม่ได้เนี่ย
แล้วก็ใช้มีดปลายแหลมแทงหลังแม่ต่อหน้าหลานเลยค่ะ
แต่ช่วงนั้นเคราะห์ดีเพื่อนบ้านเห็นเข้ามาช่วยเหลือได้ทัน
แล้วก็พาแม่ไปทำแผลที่โรงพยาบาลนะคะก็เย็บไปสองเข็มค่ะ
หลังจากนั้นผู้เป็นแม่ตัดสินใจโทรแจ้งแจ้งตำรวจนะคะ
ให้นำตัวลูกสาวไปบำบัดค่ะ
ชาวบ้านเขาได้ยินตลอดเลยช่วงกลางคืนแม่ลูกคู่นี้ชอบทะเลาะกัน
แม่เนี่ยนะคะจนสุดท้ายเนี่ยล่าสุดเอามีดแทงแม่เนี่ยนะคะ
ย้ำว่าสิ่งที่แม่ตัดสินใจทำลงไปก็คือการแจ้งตำรวจเนี่ย
เพื่อให้ตำรวจเอาตัวลูกไปบำบัดนะไม่ได้แจ้งความกรณีที่ลูกสาวทำร้ายร่างกายตัวเองนะ
ย้ำแบบนี้อยากจะให้เอาตัวเขาไปบำบัดนี้นะคะ
ซึ่งหลังจากที่เจ้าหน้าที่นำตัวลูกสาวขึ้นรถไปโรงพัก
ลูกสาวลดกระจกลงตะโกนถามคนเป็นแม่ด้วย
สะใจหรือยังล่ะแม่ที่เห็นตำรวจมาจับหนูเนี่ยถามแม่แบบนี้นะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอตรวจสารเสพติดในร่างกายลูกสาวคนนี้ก่อนนะ
ถ้าพบว่ามีสารเสพติดจริงจะนำตัวเข้าสู่กระบวนการบำบัดต่อไปค่ะ